เรื่องที่บอกว่าถ้าเกิดเราไปเจอกระเป๋าเงินไปเจอเงินใครเขาตก
เอาจริงนะหลักไม่กี่บาทก็ตามไม่ต้องเป็นแสนเป็นหมื่นนะ

แต่อันนี้กระเป๋าสะพายของผู้หญิงคนหนึ่งตกอยู่แถวโรงพยาบาล
แล้วพนักงานทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่งมาเจอเข้า
สิ่งที่เขาทำคือเอากลับบ้านแล้วเอาเงินไปใช้หมดเลยค่ะ
อือหือนี่แหละค่ะเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

คือถนนหลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

ในกระเป๋ามีเงินหนึ่งแสนห้าพันบาทเลยทีเดียวนะคะ
เก็บได้ไม่คืนเจ้าของซะอย่างนั้น

ไปใช้จ่ายเลยจนเงินหมดอะ

เจ้าตัวบอกว่าก็ใช้ไปหมดแล้ว
หนี้ไปหมดแล้วแถมที่สำคัญยังเอาไป
ทำอะไรไปเล่นพนันออนไลน์
เอาไปให้แฟนสารพัดที่เขาจะห้างเหตุผลมานะคะ

ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของกระเป๋าใบ
ชื่อคุณวันพาแก้วตระกูลนะคะ

ประมาณสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อวัว
แต่วันเกิดเหตุเธอไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลแห่งนี้

ไม่รู้ตัวจริงว่าทำกระเป๋าว่าหล่นลงไปตอนไหน
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งกับทางโรงพยาบาลแล้วขอย้อนดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ปรากฏว่าคนทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะเก็บกระเป๋าของเธอไปได้
บอกเอาจริงตามหาตัวอยู่หลายวันเลยนะแต่ไม่เจอ
คิดว่าอ้าวเหอะเดี๋ยววันหนึ่งเขาคงจะเอามาคืน
ปรากฏยังเงียบหายเลยตัดสินใจเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
สุดท้ายตำรวจจับตัวได้แล้วเงินของเธอละเหลือไหม
ไม่เหลือสิคะ ฟังเสียงเธอค่ะ สี่ทุ่มกว่าอะไรอย่างนี้ ให้โอกาสเขาสองวันวันนั้นมันเป็นวันศุกร์กลางคืน แล้วก็เลยรอเสาร์อาทิตย์ พอไม่แน่ใจก็วันนั้นมันเป็นเสาร์
เผื่อเขาจะแบบมาคืนเราเนี่ยคิดเป็นแบบเออพลเมืองทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะจะมาคืนเราค่ะพอวันจันทร์เราก็เลยมาแจ้งความ พอมาแจ้งความก็ตำรวจก็ทำดำเนินคดีก็จับได้ภายในวันนั้นเลย ทำไมพกเงินเยอะขนาด ไม่เพราะว่าพี่อะทำอาชีพค้าขายบางคนอะคนแก่ซื้องัวไปเนี่ย
เขาก็ไม่ไม่มีแอปโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องเงินสดไปจ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนทางด้านผู้ต้องหาเนี่ยที่เอาเงินไปโอ้โหเป็นแสนนะเอาไปใช้หมดในพริบตาคุณ
เอาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์เอาไปเล่นพนันเอาไปซื้อยาเอาไปแบ่งให้แฟนใช้
เขาบอกเขามีเหตุผลครับว่าทำไมเก็บได้แล้วทำไมไม่คืนรู้ไหม
บอกว่าโอ้โหเพราะในนั้นมันเงินจำนวนมากครับผมเลยตกใจฮะ
ผมก็เลยไม่กล้าไปคืนครับผมรีบหยิบเอากลับบ้านทันที
กลับบ้านเลยมีการตกใจด้วยนะเจอเงินเยอะแต่ว่าใช้จนหมดเลยอะค่ะ
แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะหาเงินมาใช้หนี้เจ้าของเขาด้วยนะคะ
ซึ่งจริงเจ้าของเนี่ยเขากดเงินมาแล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งในกระเป๋าเบ็ดเสร็จ
อย่างที่บอกค่ะหนึ่งแสนห้าพันบาทจะซื้อเอาไปซื้ออาหารเพื่อไปเลี้ยงวัวฝูงใหญ่
ไม่ได้ไปซื้อวัวนะผู้ต้องหาอย่างที่บอกรับสารภาพค่ะ
ผมใช้เงินไปจนหมดแล้วอะแบ่งให้แฟนบ้างไปซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างที่คุณบุ๊กบอก
โอ้โหซื้อยาเสพติดมาเสพอีกต่างหากเล่นพนันออนไลน์ด้วยฟังเสียงเจ้าตัวสารภาพหน่อยค่ะ
ครับเงินไม่เหลือแล้วครับหมดเกลี้ยงเลย

อย่างที่บอกเงินที่ได้เขาเอาไปแบ่งกับแฟนสาวด้วย
ตำรวจบอก เดี๋ยวก็ต้องตามตัวแฟนสาวมาเหมือนกันนะ อืมครับ อืม ครับ